คุณผู้ชมช่วยฟังคิดแล้วก็วิเคราะห์หน่อย

คือมีพระภิกษุท่านมรณภาพ
มรณภาพนะครับอยู่ในกุฏิคุณผู้ชม
ขึ้นอืดมันต้องมันต้องหลายชั่วโมง

ครับแล้วก็ปรากฏว่าไปเจอลอตเตอรี่

นะงวดที่จะออกเนี่ย เออหนึ่งตุลาคมเนี่ย หนึ่งตุลาเนี่ย
นี่แหละครับตำรวจแล้วก็ทีมกู้ภัยนะครับเข้าตรวจสอบเหตุ
พระภิกษุมรณภาพในกุฏิวัดม่วงครับอยู่ที่วิเศษชายชาญอ่างทองครับ
ช่วงสายของเมื่อวานนี้ ไปพบศพพระสมชายนะครับอายุห้าสิบเจ็ดปี
ขึ้นอืดแล้วล่ะกลิ่นคละคลุ้งแล้วนะที่ศีรษะของท่านมีเลือดนะครับ
แล้วก็มีนะครับ น้ำเหลืองนะครับขออภัยด้วยไหลออกมานองพื้นไปหมด
แล้วก็มีแผลที่ศีรษะด้านหลังคาดว่ามรณภาพมาไม่ต่ำกว่าสี่วัน
แล้วสี่วันทำไมปล่อยให้สงสัยอยู่ไม่ไม่คิดเลยเหรอว่านะครับ
มีพระหายไปรูปหนึ่งเนี่ยนะเบื้องต้นทราบว่าพระสมชายมีโรคประจำตัวหลายโรคครับ
ส่วนในกุฏิไม่มีการลื้อค้นใดและพบว่าในสบงมีลอตเตอรี่หนึ่งฉบับ
เอาเลขไหมคุณผู้ชมเอาเลขไหมนะเอาเอาไปแล้วกัน หกสี่สามสามแปดหนึ่งงวดนี้เลยเนี่ยหนึ่ง อ๋อ
ตุลาคมที่จะถึงนี้ จากการสอบถามคนในวัดนะครับ
เล่าบอกว่าพระสมชายเนี่ยนะครับคือนะ คือจะต้องมารับสังกฐานในวิหารนะฮะ
แต่รอจนถึงช่วงสายนะครับก็ยังไม่เห็นพระสมชายเนี่ยท่านมาก็เลยมาตามหาที่กุฏิ
พอเดินเข้าเขตกุฏิปั๊บคุณผู้ชมครับโอ้โหกลิ่นเตะจมูกเลยนะครับ
คนที่เขาดูแลวัดอยู่ก็เรียกให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบดีกว่า
ก็พบว่าท่านมรณภาพไปแล้ว เจ้าหน้าที่จะส่งศพพระสมชายไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติปทุมธานีนะครับ
เพื่อให้แพทย์ชนสูตรหาสาเหตุการมรณภาพต่อไป
เอ๊ะทำไมอะคุณผู้ชมสงสัยเหมือนผมไหม ค่ะ
ทำไมทำไมปล่อยตั้งสี่วัน พระหายไปหนึ่งรูปไม่มีใครเห็น

เช้าอะไรแบบนี้ไม่มีเลยเหรอ นั่นสิฮะ